เหตุการณ์นี้เขาบอกเขากำลังตามหารถกระบะคันที่มาชนเขาแล้วก็หนีไปนะฮะ
คันที่ถูกชนบอกว่ามีคนท้องอยู่ในรถด้วย
แล้วรถเขาก็เสียหายส่วนคันที่หนีไปเนี่ย
ยังตามไม่เจอยังไม่มีใครมารับผิดชอบเลย
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นกล้องหน้ารถคันหนึ่งคงจะเป็นรถใหญ่อะแหละ
เพราะมองเห็นมุมสูงเชียวนะครับ
กระบะคันหนึ่งขับมาทางฝั่งซ้ายแล้วเข้ากลาง
แล้วมีกระบะขาวคันหนึ่งก็ขับไล่หลังมาแล้วเขาออกขวาคันนี้ก็ออกขวา
บี้ตรงนี้แล้วก็ ชนกันเข้าไปอย่างนี้
คือคันที่เขาอยู่ข้างหน้าที่ว่าข้างหลังจะมีสีดำหน่อยเขาบอกเขามีคนท้องอยู่

จอดกันอยู่สักพักนึงเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอพอชนแล้วขอปล่อยภาพไปเรื่อยหน่อยนะฮะ
เพราะว่า รถคันนี้ เป็นหลักฐานของทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าเขามีกล้องวงจรกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยเป็นหลักฐาน
เพราะว่าพอขับไปแป๊บนึงเนี่ยจะมีรถกระบะคันที่ชนเมื่อกี้เนี่ย

นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นวันที่แปดกรกฎานะครับ
ถนนเทพรัฐกมที่ สี่สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ในพื้นที่ฉะเชิงเทราฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
รถคันที่ถูกชนเขาบอกว่ามีคนท้องสามเดือนอยู่ในรถด้วย

เราได้คุยกับกระบะคันที่ถูกเบียดขวาแล้วก็ชนเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ารถเขาเสียหายนะฮะ

แฟนที่ท้องสามเดือนก็ได้รับบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาล

แต่ว่าหมอเนี่ยให้นอนโรงพยาบาลสองสามวัน

คุณสุริยันเจ้าของรถที่ถูกชนบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ยืนยันว่าขับมาตามปกตินะ
แต่คู่กรณีเนี่ยขับมาจี้ตูด
จนต้องเปลี่ยนเข้าเลนกลาง
พอคู่กรณี เห็นเขาเข้าเลนกลางก็ขับตามมา
พอเขาจะเข้าขวาก็ขับไล่แซงขวามาแล้วก็

เขาแซงไปก็จี้ตูดรถเก๋งสีขาวอีก
ก็เลยเปลี่ยนมาเลนซ้าย วิ่งขึ้นไปรถเขาอะอยู่เลนขวาสุดต่อหน้ารถเก๋งสีขาวอยู่ดีๆตบมาซ้ายสุดอะมาจี้ตูดผม อืมแล้วพอจี้ตูดปุ๊บเราเราเราขับบึ่งหนีป่ะหรือว่า ไปอีกเลนหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ผม ผมไม่ได้เหยียบผมก็เปลี่ยนเลนจังที่ผมเปลี่ยนเลนเนี่ยผมไม่ได้ปาดหน้ารถบรรทุกด้วยผมทิ้งระยะห่างด้วย แต่เขาอะ เขาอะ ในคลิปก็
เข้ามาปาดหน้ารถบรรทุกเข้ามาไม่รู้เขาจะบี้ผมนะมันก็เครียดแหละพี่ก็ ไม่ไม่ไม่อยากดูอะครับไม่อยากดูโซเชียลอะ นี่คุณสุริยันบอกไม่อยากดูโซเชียล
เพราะหลังจากที่ได้โพสต์เรื่องราวนี้ไปเนี่ย ก็มีทั้งคนเห็นใจหรือคนต่อว่าก็มี
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะอยู่ คุณสุริยันเลยบอกอยากฝากบอกชี้แจงหน่อย
บางคนบอกแหมก็พวกแต่งซิ่งเหมือนกันพวกซิ่งเหมือนกันนี่แหละ
นึกว่าขับแข่งกันมาอะไรกันมาหรือเปล่า เขายืนยันว่าเขาไม่ได้แข่งด้วย
แล้วคุณสุริยันก็บอกผมแต่งรถซิ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจความชอบ
แต่ผมไม่ได้ขับซิ่ง อันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ
ขณะเดียวกันสพบังปะกงนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังไล่หากล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่กระบะคันสีขาวคันนั้น
ขับผ่านไปนี่คุณสิริวัณรักษัตริย์ไปตามให้
กระบะคันนั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงที่ขับผ่านหน้ารถที่เขามีกล้องเป็นหลักฐานอะ
เผื่อใครจำได้เผื่อเจ้าของรถอาจจะแบบวันนั้นเราก็ไม่ได้ขับ
มีใครเอาไปขับหรือว่าคนขับจำได้ยังไงลองไปหาสพบังปะกงหน่อย
เบื้องต้นเขาแจ้งข้อหาไว้ก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
เผื่อได้ภาพจากกล้องมุมอื่นเชื่อว่าเดี๋ยวนี้รถทุกคันก็มีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถอะไรแบบนี้นะคะ
หรือว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหม ก่อน จะถึงตรง นี้ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ว่ามีอะไรกันมาก่อนก่อนจะมาถึงตรงนี้อะไรแบบเนี้ย